เอาอาจารย์เอางี้เดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้ที่ค้างไว้ในทีวี

โอเค คือถ้าเรามองว่าเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ
ถ้าเรามองว่าเราจะ save ตัวกษัตริย์เนี่ย save save ในหลวงของเราเนี่ยการ
การที่เอาชื่อเขามาลงกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้า
ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจัดการตามกฎหมายโดยทั่วไปได้ใช่หรือไม่
งั้นแสดงว่าพระมหากษัตริย์สามารถมีความผิดได้ใช่หรือไม่
อันนั้นผมไม่ทราบนะฮะเป็นเรื่องส่วนพระองค์นะครับ
แต่ว่ากรรมการทรัพย์สินเนี่ยมีเป็นคนจัดการ
กรรมการทรัพย์สินมีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับนะ
แล้วก็เป็นคนต้องรับผิดชอบถามว่าทรัพย์สินเคยลงทุนแล้วขาดทุนไหม
เคย อันนี้เคยเคยขาดทุนนะ
กรรมการทรัพย์สินก็ต้องรับผิดชอบพระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ได้ลงมาทำเองนะฮะ
แล้วถ้าคุณจะมาบอกว่าต้องเป็นประชาชนเลือกมา
ถามว่าอันนั้นก็ไม่ได้เป็นอำนาจอธิปไตยอันนี้เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์

อันนี้เขาไม่ได้พูดแต่ฉันพูดกับอาจารย์เองอันนั้น
คือไม่คือเนื่องจากเดี๋ยวนะคะอาจารย์

เดี๋ยวไม่ใช่เรียนจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันบอกอาจารย์

เรื่องที่อาจารย์เปรียบเทียบนะคะกับคนที่พระองค์ท่านเลือกมา
กับที่ท่านท่านแค่โปรดกล้าวเวลาที่คนเลือกไปให้ท่าน
สสนายกอย่างเงี้ยอ่า
เฮ้ยคุณขวัญผมว่าอันเนี้ยคุณขวัญเอียงมากเลยนะ
ผมเคยหลงรักคุณขวัญในฐานะพิธีกร ข่าวไม่เป็นไร

ไม่ใช่ดิฉันกำลังถามว่าอาจารย์เปรียบเทียบเหมือน
ดิฉันกำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้พูดดิฉันนี่แหละเป็นคนพูด
ผมก็จะบอกว่าคุณอัดข้างเดียวอย่างนี้ไม่ถูก
คุณนะอัดสองข้างตรงผมแฮปปี้
แล้วผมก็ชื่นชมคุณมากหลงรักคุณมาตลอด
แต่ถ้าคุณอัดข้างเดียวแบบนี้ผมไม่แฮปปี้ครับ
ถ้าคุณจะอัดสองข้างคุณอัดเลยผมไม่กลัว

แต่ว่าในข้อเท็จจริงที่อาจารย์พูด
อาจารย์กำลังพูดสิ่งที่เป็นมาก่อนที่จะเกิดพศหก

ยังเป็นเหมือนเดิมคือมีคนจัดการก็คือกรรมการทรัพย์สินนะครับ
ถือแต่อาจจะไม่ได้ถือทั้งหมดนะฮะ
ถือทั้งในงามทรัพย์สินถือทั้งในนามส่วนพระองค์นะครับ

คราวนี้ท่านถือในนามส่วนพระองค์เนี่ยนะครับ
ที่เป็นพระประมาภิไธยทั้งคู่เนี่ยนะครับ
เพื่อให้ง่ายในการจัดการแล้วรู้ไหมว่าเพราะอะไร

ท่านต้องการจะพระราชทานหุ้นนี้ให้กับวชิราวุฒิวิทยาลัย
ตามพระราชพินัยกรรมของพระบรมราชบุรพการี
ซึ่งถ้ายังเป็นชื่อของทรัพย์สินเนี่ยท่านพระราชทานไม่ได้

เข้าใจประเด็นอาจารย์แต่คุณอธิบาย
ทรงทำตามพระพินัยกรรมเพื่อเป็นประโยชน์กับสาธารณะและการศึกษาของชาติ
คืออย่างนี้ค่ะมันก็มันก็จะกลับไปที่การแยกส่วน อย่างชัดเจน
ก็อัน นี้เป็น ส่วนที่ สถาบันต้องการจะทำเพื่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะถูกไหมอี กรอบคือ
แล้วก็ทำตามพระราชพินัยกรรมในรัชกาลที่หกถูกไหม
แล้วก็เสียภาษีให้ถูกด้วยถูกไหม
แล้วก็มีคนรับสนองพระบรมราชองค์การอยู่ในแง่ของกรรมการทรัพย์สินถูกไหม
คืออาจารย์เรียนไม่ได้เถียงแทนเขาแต่จะอธิบายให้ตรงกัน
เพราะเมื่อวานเราก็อธิบายตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ
คือในโต๊ะที่ต้องการจะอธิบายอาจารย์จะเรียกว่าเป็นคำกริยาว่าจะซัดอาจารย์ข้างเดียวหรือใดๆก็แล้ว
แต่ดิฉันกำลังจะอธิบายว่า เวลาเราคุยกันข้อเท็จจริงก็คือว่าตอนนี้อยู่ในพระนามของพระองค์ทั้งหมด
แล้วก็คณะกรรมการมาจากพระราชอัธยาศัยของพระองค์ทั้งหมด
มันก็เลยเป็นประเด็นที่ทางนี้เขาไขว้มาถามอาจารย์ว่าถ้าเป็นในพระนามของพระองค์ทั้งหมดเนี่ย
ซึ่งอาจารย์อธิบายกับดิฉันว่า กรรมการทรัพย์สินผู้จัดการผู้อำนวยการเป็นคนรับผิดชอบ
เรียนก็เลยจะบอกว่า แต่อันนี้ก็ไม่เหมือนอำนาจอธิปไตย เพราะว่า นะฮะ เรื่องพระราชทรัพย์เป็นเรื่องของส่วนพระองค์
ไม่ใช่เรื่องของอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชนชาวไทยแล้วทรงใช้พระราชอำนาจเนี่ยนะครับ
มีได้ค่ะที่ฉันไม่ได้อธิบายมิตินั้นขอจบนิดเดียวคือที่จะบอกคือว่า
คือเมื่อทั้งหมดเป็นพระนามพระองค์ ตัวแทนพระองค์เป็นผู้เลือกตามพระราชอัธยาศัย
ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่เขาไขว้กลับมาถามว่าต่อให้มีผู้แทน
แต่เนื่องจากมาจากพระราชาของพระองค์เนี่ย
ก็เลยจะทำให้คนอาจจะมองได้ว่าแบบนี้ทำให้เกิดความเสี่ยงกับพระองค์
ซึ่งไม่เหมือนกับกรณีที่ฉันถามอาจารย์ว่าเอ๊ะอาจารย์การใช้พระนามของพระองค์ในการเซ็นโปรดเกล้าเนี่ย
เป็นคนอื่นเลือกแล้วทูลเกล้าขึ้นไป
อันนี้เลยเป็นที่มาของชุดชุดคำถามตอนแรกที่บอกเขาไม่ได้พูดดิฉันพูดเปรียบเทียบเอง
อาจารย์มองว่าไม่ต่างเลยกับก่อนหน้านี้ที่เป็นของพระองค์ส่วนหนึ่ง
และเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนหนึ่งหรอคะ
เป็นส่วนพระองค์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เป็นส่วนพระองค์ในนามพระปรมาภิไธย ร้อย
แต่ก็ยังแยกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่
แต่ใส่ชื่อผู้จัดการกองทุนจะใส่ชื่อใครก็ได้ครับ
แต่เจ้าของก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับ
มันไม่ได้ต่างอะไรครับถูกไหมฮะ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือความรับผิดนะฮะ

เพราะพระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ได้ทรงไปลงไปยุ่งอะไรนะครับ
อำนวยการทรัพย์สินก็ยังเป็นคนรับผิดชอบอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ

มันจะเหมือนเดิมได้อย่างไรคะ
คือเมื่อกี้อาจารย์พูดใช่ไหมว่าอะ
ตอนแรกมันแบ่งเป็นสองอัน โดยมีสองชื่อ
ตอนนี้มันเป็นสองอันแต่มีชื่อเดียว
เพราะงั้นเนี่ยเอาละถ้าแล้วพอมันเป็นชื่อเดียวแล้วเนี่ย แล้วคุณ
จอมขวัญกับขวัญต่างกันไหมปนัสยากับรุ้งต่างกันไหม เออหนูว่าอันนี้คนละเรื่อง

กรรมสิทธิ์คนเดิมถูกป่ะ
กรรมสิทธิ์คนเดิมใส่ชื่อใครก็ได้

ในการโหวตอีกนะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมนะคะ
ไม่รู้ว่าพวกคุณเคยถือหุ้นบริษัทหรือเปล่า พอประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะฮะ
สิทธิ์ในการโหวตเนี่ยเป็นสัดส่วนตามกรรมสิทธิ์ของผู้ถือหุ้น สมมุติว่านะ
หุ้นของไทยรัฐทีวีเนี่ยมีผู้ถือสามคนนะคนละสิบคนละสิบคนละสิบเป็นสามสิบ
แต่สามคนที่ใครจะถือก็ช่างแต่ถ้าโหวตบอกว่าให้คนนี้จัดการหรือโหวตว่าจะเอาเรื่องนี้นะฮะ
แล้วก็ท่านไม่ได้โหวตเองนะครับก็เป็นกรรมการทรัพย์สินไปโหวต นะฮะ
โดยเฉพาะการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ อะอยากจะอธิบายในมุมของเราไหมคะ
มันมีสองอันใช่ไหม อ่ามันมันมีสองอันเมื่อ อ่าเชิญ
เราพูดกันอยู่ว่าการแยกส่วนกับการรวมมาเป็นชื่อของในหลวงเนี่ยชื่อเดียวเนี่ย
มันทำให้เกิดปัญหาต่อตัวในหลวงเองหรือไม่ อาจารย์บอกว่าอะคุณบอกว่าเกิดปัญหา
จารย์จารย์จารย์บอกจารย์บอกว่าถึงมันเป็นชื่อเดียวมันก็ยังเป็นสองส่วนเหมือนเดิม
เพราะ เป็นส่วนพระองค์กับส่วนพระมหากษัตริย์เหมือนเดิม เออ แต่ว่า แยกกัน
แล้วเราจะแยกได้ยังไง อ้าวก็อยู่ข้างในรายงานประจำปี
คุณก็ไปดูสิในบริษัทเขาก็แสดงอยู่ว่าใครเป็นคนถือในส่วนไหน
ก็กองทุนที่อยู่ในสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็เป็นสองส่วนชัดเจน
คุณก็ไปขอเขาดูสิที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ต่อให้เป็นหุ้นบริษัทเดียวกัน ถือชื่อโดยคนเดียวกัน
ก็ยังแยกเป็นสองกองอยู่เป็นคนละกอง
คุณไม่เข้าใจเรื่องการบริหารบริษัทเลย
เดี๋ยวนะคะไอเดียไอเดียหลักของอาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่า
คือไม่ว่าจะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะใช้ชื่อเป็นใด
ยังไงก็คือของพระองค์ดิฉันสรุปความอาจารย์ถูกไหม
แต่ท่านไม่ได้ใช้เองท่านก็ใช้กรรมการคนอื่น

ก่อนหน้านี้ที่เป็นสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย
สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยความเป็นเจ้าของคือของใครคะ

เดี๋ยวนะ อันเนี้ยพวกคุณเข้าใจผิดกันทั้งคู่
เดิมเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แล้วก็สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์ ใช่ใช่

สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ที่วังแดง
ส่วนสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยอยู่ที่วังสะปทุม

แต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงเป็นเจ้าของทั้ง
อะไรนะหุ้นที่อยู่โดยถือโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วก็หุ้นที่อยู่ในทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระองค์

ดิฉันไม่มีความรู้เท่าอาจารย์หรอกคือว่า
สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หมายถึงของเดิมนะก่อนเปลี่ยนนะคะ
แล้วมาเป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยความเป็นเจ้าของเนี่ย
ในนามสถาบันมิใช่ในนามปัจเจกคือรัชกาลที่สิบท่านใช่ไหมคะเรา
ในนามปัจเจกก็มีนะครับ
ถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระมหากษัตริย์แยกกันออกไหม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อันนี้คำถามเมื่อกี้ส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย
ความเป็นเจ้าของเนี่ยคือรูปแบบของสถาบันถูกต้องไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ดิฉันหมายถึงก่อนหน้านี้ไงคำถามนะ
ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะ
ความเป็นเจ้าของก็ยังคงเป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมด
อ่าในนามสถาบันถูกไหมคะแต่ตอนนี้มีทั้งส่วนพระองค์และส่วนพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยกัน
อะทีนี้ ที่อาจารย์อธิบายเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าแม้กระทั่งของเดิมส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย
ก็คือของพระองค์อาจารย์อธิบายแบบนี้ใช่ไหม
คำว่าของพระองค์คืออาจารย์จะหมายความว่าทั้งส่วนและของพระองค์

คืออาจารย์จะยงกลับขึ้นไปว่าความเป็นเจ้าของในมุมของอาจารย์คือปัจเจกถูกไหมคะ?
ไม่ใช่ปัจเจกทั้งหมด แต่ถามว่าการที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับ
พระเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์เนี่ยนะครับร้อยเรียงรวมกันเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์
ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะ ถ้าพูดแบบง่ายๆที่สุดก็คือว่า
พระเจ้าแผ่นดินนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ตั้งแต่ต้นราชวงศ์จักรี เนี่ย ร้อยเรียงจนมาถึงรัชกาลปัจจุบันและต่อเนื่องไปยังอนาคตค่ะ เข้าใจ
ตกลงความเป็นเจ้าของของอาจารย์โยงไปที่บุคคลเดียวกันหรืออาจารย์แยกส่วนคะ
พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมเป็นของ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์
เพราะฉะนั้นอาจารย์ บุคคลเป็นตัวแทน พระมหากษัตริย์ในฐานะบุคคล ทรงเป็นตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะสถาบัน
เท่ากับว่าอาจารย์ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนชื่อ
โอเคค่ะอาจารย์เออ

ประเด็นที่อยากจะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์
การดูแลทรัพย์สินเนี่ย

ตอนนี้ก่อนก่อนหน้านี้มันก็จะมีกระทรวงการคลังที่เป็น

มันเป็นการที่

คือคนคนที่ปกติแล้ว

กลายเป็นคนที่ รับคำสั่ง

การที่การที่การที่ให้ให้

การที่การที่กษัตริย์เนี่ยมาสั่งสั่งการทั้งหมด

ความเราจะพูดถึงเรื่องความโปร่งใสอีกครั้งหนึ่ง
ความโปร่งใสของการของการใช้ทรัพย์ตรงนี้ค่ะ

ประจำปีก็มีทำไมไม่ไปเปิดดูล่ะ

แล้วก็จะกลับไปที่แล้วก็จะกลับไปที่

คิงกับควีนเนี่ยไม่เคยรับเงิน

ตั้งแต่ตั้งแต่คอราชสมบัติมาเนี่ย

ไม่ได้รับหกสิบล้านแต่รับสามหมื่นล้านนะ

เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าการโกหกด้วยสถิตินะฮะ
คือเกิดจากเว็บไซต์ประชาไทเนี่ยนะครับ
ไปรวมงบโครงการพระราชดำริทุกอย่าง
บเฉลิมพระเกียรติซึ่งเกิดจากนักการเมืองชั่ว
ข้าราชการชั่วจำนวนนึงนะครับ
เวลาอยากให้อนุมัติงบผ่านสำนักงบประมาณ
วิธีที่ง่ายที่สุดคือไปโหนเจ้าด้วยคำแปะคำว่าเฉลิมพระเกียรติ

สำนักงบประมาณพอเห็นว่าเป็นโครงการที่บอกขอสร้างตึกเฉลิมพระเกียรติให้แล้ว
ทาสีรั้วก็เฉลิมพระเกียรติเงินก็ได้แล้ว

ผมไม่ได้บอกว่าหน่วยราชการไทยนี่ดีขาวสะอาดนะ
ถ้าเขาจะมาฟ้องว่าผมด่าหน่วยราชการไทยให้เข้ามาฟ้องคุณจอมขวัญนะนะ
โอเคแต่ผมพูดความจริงนะครับ
ส่วนที่สองก็คือว่าไอ้งบโครงการพระราชดำริเนี่ย
จริงมันเป็นงานของส่วนราชการนะครับ
แต่ก็เอามารวมทั้งหมดนะ
ถามว่าโครงการพระราชดำริในทั้งหมดมันเป็นงานของพระราชาหรือเป็นงานของราชการ

ถ้าหน่วยราชการมันทำดีอยู่แล้ว
ปัญหาก็คือมันมีท้องถิ่นธุรกันดารมีโครงการที่ราชการไม่ได้ทำนะ
อย่างสมัยรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จบึง มักกะสันเนี่ย
ท่านลงไปท่านถามคำแรกเลยบอกว่าที่นี่ใครใหญ่
เพราะกรทมกับการรถไฟทะเลาะกันไม่ยอมทำงานอะไรสักอย่าง
เพราะฉะนั้นไอ้เงินที่ใช้ตรงนี้ก็เป็นเงินของส่วนราชการ
เอามารวมทั้งหมด ไม่สามารถเอามารวม
มันไม่ใช่งบส่วนพระองค์แล้วก็ไม่ได้ใช้ในพระราชสำนักเลย
มันเป็นงบส่วนราชการแทบจะทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวอย่างของการโกหกด้วยข้อมูลและสถิติที่ไม่ถูกต้อง
เป็นการนำเสนออย่างบิดเบือนครับ
อาจารย์ในในงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะยังคงมีการใช้จ่ายในส่วนราชการในพระองค์นะคะ
มีครับ ทราบดีฮะ แล้วก็มี แล้วก็อ่า
แต่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือโครงการพระราชดำริ
ซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็น งบประมาณโดยโดยอ้อมก่อสร้าง
แต่ทีนี้งบประมาณโดยตรงเนี่ยนะคะมีในส่วนของราชการในพระองค์นะคะ
หรือว่าเรื่องของโครงการต่างในเขตพระราชฐาน
อันนี้ฉันอ่านตามเอกสารนะคะอาจารย์
คือแต่จริงทั้งหมดเนี่ยคือมันจะมีลักษณะของทางตรงและทางอ้อม

แล้วคุณไปเอาทางอ้อมมารวมไม่ได้
ไม่ความหมายคือมีทั้งทางตรงด้วย
อันนั้นไม่เรียกว่าทางอ้อมด้วยซ้ำนะ
มันก็เป็นหน่วยงานของราชการซึ่งจะต้องทำตามปกตินะ
แต่ทางตรงเนี่ย หน่วยราชการในพระองค์ใช้งบ
มีข้าราชการหน่วยงานในพระองค์ก็คือ
สำนักพระราชวัง นะฮะสำนักองคมนตรีมีอยู่สักห้าสิบคน
แล้วก็หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อืมอืม
คนรวมกันประมาณ หมื่นสี่พัน ซึ่งไม่ได้เยอะนะ
แล้วก็ใช้งบนะฮะแค่ แปดพัน ล้าน โน หกพันแปดร้อย ล้านต่อปีโดยประมาณ
ซึ่งไม่ได้เยอะนะฮะสำหรับการจ้างคนหมื่นสี่นะฮะ
แล้วก็ใช้เฉพาะ เงินงบประมาณหมวดที่เรียกว่าเงินเดือนค่าจ้าง
กับหมวดดำเนินการ นะ อืม
พัสดุครุพันธ์งบลงทุนไม่ขอเลย
เดี๋ยวนะอาจารย์อะลุง เชิญค่ะเมื่อกี้ที่จะพูดต่อ
เมื่อกี้หนูพูดถึงเรื่องอะไรครับพอดี เรื่องงบประมาณที่ใช้ตัวเลขสามหมื่นล้านและที่อาจารย์แย้งอ่า
โอเคค่ะ คือ อาจารย์คะคือพรบจัดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย

เมื่อกี้คุณพูดเรื่องงบประมาณสำนักพระราชวังกับหน่วยบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์
พูดถึงงบประมาณรายปี อันซึ่ง
ซึ่ง คนละเรื่องกับสำนักงานทรัพย์สินคนละเรื่อง ตกลงคุณจะกลับไปทรัพย์สินงบประมาณก็คืองบ
ลุงพูดต่อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชื่อไหมอะเชิญเชิญอ่าเชิญคุณจะ ไปที่ไหน
คืองบประมาณเนี่ย มันก็ อยู่ในส่วนของการจัดระเบียบทรัพย์สินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ คนละส่วน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นนิติบุคคลนะครับ
ไปต่างหากหน่วยราชการในพระองค์ที่เป็นงบ ในสำนักพระราชวัง
สำนักองค์คมนตรีหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เนี่ย
มีแค่นั้น นะฮะคนละส่วนกัน สำนักงานทรัพย์สินไม่ได้ใช้งบประมาณ
เอางี้เอางี้คือลุงพูดให้จบ ไม่ไม่ต้องพูดแล้วกลับไปถามอาจารย์
เดี๋ยวจะไม่ได้พูดลุงพูดให้จบอะพูดที่เราอยากจะพูดให้จบอะโอเค
โอเคอย่างนี้คือที่หนูอยากพูดคือการ คือพอคือพอสองห้าหกหนึ่งเนี้ยค่ะ
มันคือการที่หนูว่ากลับไปที่เดิมเนาะ
คือการที่มันเป็นการรวบ นะคะงบ มาอยู่ที่ตัวของตัวของตัวคนคนเดียวทั้งหมด
ซึ่งก็ซึ่งก็กลับไปที่คำ กลับไปที่คำถามที่หนูพูดถึงตอนแรกก็คือในเมื่อ
คุณพูดถึงกฎหมายฉบับไหน หกหนึ่งคืออะไร หกหนึ่ง
ที่คุณบอกกฎหมายจัดระเบียบทรัพย์สินเนี่ยเฉพาะสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนักพระราชวัง คุณพูดถึงกฎหมายฉบับไหนเอาให้มันแน่ๆ แม่น คืออย่าง นี้ค่ะผู้ดูแล
ให้สำนักทรัพย์สินใช่ไหมหน่วยงานหรือบุคคลหรือเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยภายใต้เงื่อนไขอย่าง ใดอย่างหนึ่ง ก็ได้ แต่ไม่ใช่ สำนักพระราชวัง คนละหน่วยงาน อะคุณพูดให้จบอาจารย์อย่าพึ่งเนาะให้เขาพูดให้จบก่อนเนาะอะค่ะครับครับครับคนละหน่วยงาน คือคุณรู้ไม่จริงคุณอย่าพูดซี้ซั้ว

พรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปีหกหนึ่ง
คือด้วยความที่มันเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยเนี่ย

เหนื่อย

พูดอย่างที่อยากจะพูดพูดอย่างที่อยากจะพูดค่ะ
เดี๋ยวผมจะสอน พูด พูดมาเลย
อย่างที่อยากจะพูดค่ะไม่มีปัญหา
ไม่ต้องเกรงที่พี่บรีไฟพูดอย่างที่อยากจะพูด
เชิญใจเย็นๆผมขอโทษใจเย็นๆนะ

พอคุณไม่แม่นแล้วผมก็รู้สึกว่าต้องดุกันหน่อยละ
เชิญลุงค่ะถ้าสมมุติเราจะอ้างอิงเอางี้คือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพูดค้างไว้
คุณจะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นจากพรบเมื่อปี

คือว่าทุกอย่างเนี่ยรวบมาเป็นพระนามของรัชกาลที่สิบ ใช่

แล้วที่คุณพูดไปเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตขัดนิดเดียว
ที่พูดไปแล้วมันกลายไปเป็นไปเป็นเรื่องงบ

เมื่อเป็นพระนามของพระองค์แล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ที่อยู่ในพระนามของพระองค์
แต่ว่าพระองค์ยังได้รับจัดสรรงบประมาณด้วย
อาจารย์ก็เลยเอาไปว่านั่นเป็นการบิดเบือน
เขาเรียนก็เลยกลับมาอ้าวพูดของเราให้จบ พูดของเราให้จบ
เดี๋ยวค่อยกลับไปที่อาจารย์อานนท์เชิญค่ะ
ซึ่งการยุบรวมตรงนี้มันทำให้มีปัญหานะคะต่อความเชื่อมั่นในสถาบัน
คนที่จะไม่ เชื่อ ก็ไม่ เชื่ออยู่แล้ว พูด พูด พูดให้จบก่อนพูดให้ จบก่อน

คนจะไม่เชื่อก็ปลุกปั่นยุโยงให้ไม่เชื่ออยู่แล้ว
แล้วก็ผมก็ไม่ได้บังคับให้ให้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อได้นะครับ
แต่ผมเนี่ยชี้แจงข้อเท็จจริงว่าอย่าบิดเบือนนะฮะ
นะครับ อันนี้คือหลักง่ายๆ
นะ งบประมาณของหน่วยราชการในพระองค์เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
คุณต้องแยกก่อนพรบสองห้าหกหนึ่งที่คุณพูดเนี่ยนะครับ
พรบทรัพย์สินก็พรบหนึ่งนะ
พรบหน่วยราชการการจัดระเบียบหน่วยราชการในพระองค์
ก็อีกพรบหนึ่งแยกต่างหากกัน

มันเรื่องเดียวกันเพราะเขากำลังโยง สองหน่วยงานเข้ามาอยู่ปนกัน

อันหนึ่งเป็นพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองห้าหก
อีกอันนึงเป็นพรบจัดระเบียบข้าราชการหน่วยราชการในพระองค์ สองห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง นะครับ

แต่เชื่อมให้เห็นว่าประเด็นคืออย่างนี้อาจารย์

คือไม่ได้เถียงเรื่องของกฎหมายคนละฉบับ
แต่เขาพยายามจะโยงเรื่องของเม็ดเงิน

เพราะว่าทรัพย์สินก็มันคนละพบ

มันคนละพรบ ใช่คนละพรบ
กษัตริย์ก็เงินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เงินทรัพย์สินส่วนพระองค์ตอนนี้อยู่กับเงินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แต่แยกกองทุนนะครับ ส่วนหน่วยราชการในพระองค์เนี่ย
มีหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ มีสำนักองคมนตรี
และมีสำนักพระราชวัง ซึ่งหน่วยราชการสามส่วนเนี่ยนะครับ
ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านน่ะ ขอเงินนะท่านท่านห้ามผมใช้คำนี้เลยนะ
ท่านห้ามหน่วยราชการสามหน่วยเนี่ยของบลงทุน ของบปากกาดินสอคอมพิวเตอร์
ของงบสร้างตึก ท่านไม่ยอมให้ขอท่านโอนข้าราชการที่มีอยู่ในหน่วยงานเดิมมานะครับ
มาอยู่รวมกันเป็นการโอนข้าราชการมาบางส่วนแล้วก็โอนเฉพาะเงินเดือนค่าจ้างมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืองบประมาณแผ่นดินเดิม
ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้นะครับเช่นเช่นในตำรวจประจำพระราชสำนักเนี่ย
เดิมอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพระเจ้าอยู่หัวท่านก็โอนโอนข้าราชการความหมาย
ความหมายที่อาจารย์พยายามจะอธิบายอยู่คือว่าอาจารย์จะบอกว่า
ก็ยังมีความชอบทำที่จะได้รับการจัดสรรงบประมาณถูกไหม
ความหมายคือ อย่างนี้ คือข้าราชการเดิมที่โอนมา ตำแหน่งข้าราชการเดิมที่โอนมาจากหน่วยงานต้นสังกัด

เพราะฉะนั้นคืออาจารย์ก็เลยบอกว่าก็มีความชอบทำ
ต่อให้ทางนี้เขาจะสงสัยว่ายังต้องรับงบประมาณส่วนกลางอยู่หรือไม่ใช่ไหม

อาจารย์ขมวดให้จบเลยให้เขาปิดท้าย
หน่วยราชการในพระองค์ในทุกประเทศทั่วโลกก็ รับเงินพระราชเงินเงินงบประมาณแผ่นดินเหมือนกัน
แล้วก็ไม่อยากให้ใช้เงินเปลือง
ท่านห้ามกระทั่งองค์คมนตรีมีรถประจำตำแหน่ง
องคมนตรีจะไปไหนมาไหนนี่ต้องเรียกรถ service ส่วนกลางนะครับ

ข้าราชการในสำนักพระราชวังทุกคนห้ามมีรถประจำตำแหน่งของตัวเอง

กระทั่งว่าไป ทำงานต่างจังหวัดก็ไม่ให้เบิกเบี้ยเลี้ยง
ถ้ามีที่พักของทางราชการให้หรือมีพระราชทานอาหารเลี้ยง
เพราะฉะนั้นเนี่ยงบนี้มันก็เป็นงบประมาณแผ่นดินสำหรับจ้างข้าราชการ
ซึ่งข้าราชการเหล่านี้มีหน้าที่ทำงานถวายอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนต้นสังกัดแค่นั้นเอง

ว่าคือที่เราพูดกันมาทั้งหมดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปี หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด

หกสิบกับหกสิบเอ็ดนี่ในแง่ของหน่วยราชการใน

เรียนจะถามอาจารย์ปิดท้ายก่อนที่จะไปปิดท้ายที่เขาก็คือว่า
อาจารย์คิดว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่เกิดขึ้นในสมัยราชการที่เก้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์
ซึ่งมีพระนิสัยมีพระบุคลิกภาพแตกกันนะครับ
ราชการที่สิบท่านอาจจะทรงเป็นทหารท่านอาจจะทรงเด็ดขาด
ท่านมีพระประสงค์อันแรงกล้าที่จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องที่ควร
ท่านอาจจะอยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องนะ
ท่านอยากจะทำให้เรียบร้อยตามพระราชพินัยกรรมของพระเจ้าแผ่นดินในอดีต เช่น ที่ดินวชิราวุธวิทยาลัย
ที่สุด ไม่ใช่แค่ที่ดินนะ หุ้น เงินสด ตึกแถวเพียบเลยนะครับ ซึ่งรัชกาลที่หกเนี่ยทรงคิดแบบคนอังกฤษว่าโรงเรียนต้องมีกองทุน
เพื่อทำให้มีดอกผลมาอุดหนุนการศึกษาให้ได้การศึกษา
ในต้นทุนที่ประชาชนเข้าถึงได้ต่ำที่สุด
เพราะฉะนั้นท่านก็ ทำตาม พระพินัยกรรม ของพระราชบุรพการี
คราวนี้พระราชพินัยกรรมเนี่ยนะครับ ก็เป็นกฎหมายนะ
กำลังจะถามอาจารย์ว่าคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือ
ผมไม่กาดก้าวล่วงว่ารัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบต่างกันยังไง
ถ้าคุณขวัญจะก้าวล่วงอย่างนั้นก็คุณขวัญก็พูดนะครับ
แต่ผมบอกว่าอันนี้คือความแตกต่างของพระเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์
ไม่ดิฉันกำลังจะถามที่ตัวอาจารย์

ตอนที่เป็นสมัยของราชการที่เก้าเนี่ย
อาจารย์คิดว่าจริงแล้วควรจะมีการจัดลักษณะแบบนี้ขึ้นไหมคะ?

ไม่ไม่หมายถึงตัวอาจารย์คิดว่านะ
ยุคสมัยต่างกัน นะครับอืม
ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ
ตอนต้นรัชกาลเนี่ยจอมพลปใหญ่โตมากนะ

ต้องขอรถอนุมัติรถจากจอมพลป.
ต้องเบิกรถจากจอมพลปถึงจะไปไหนได้
กว่าท่านจะทำอะไรได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย

จะให้พระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ทำเหมือนกัน
หรือไปเปรียบเทียบกันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่

ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะ ร่วมไปม็อบนะคะ หลังจากนี้
ก็มียาวๆนะคะ เจ็ดวันรวดนะคะ

ถ้าตอนนี้ใครดูไลฟ์อยู่ก็อยากให้ไปกันนะแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นนะคะ

ก็จริงๆอะที่มอว่าเราก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเนาะโดยคนท
โดยคนที่มี มีความรู้ในในในสาขาต่างๆเนาะมาพูด
ในพูดของเรื่องทรัพย์สินในเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี้ยค่ะ
จริงที่ม็อบเนี่ยเราจะเป็นการอธิบายที่เข้าใจมากกว่า

อย่างอาจารย์สัทธารามเป็นต้นก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ
นะคะ ก็ไปเจอกันที่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วกันวันนี้